การจัดการแข่งขันมวยไทยในบ้านเรากันดีกว่านะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนจะกลับมาจัดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ได้ครับ
แต่ยังเป็นกระแสข่าวลืออยู่นะครับหลังจากที่มวยไทยต้องงดจากการแข่งขันเนื่องจากการระบาดของโควิด
ก็การชกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยหกมีนาคมนะครับน่าจะเป็นไฟต์สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้จัดอีกเลยหลังจากที่สถานการณ์นั้นเริ่มจะดีขึ้น
คนในวงการมวยก็เริ่มจะเรียกร้องให้มีการกลับมาแข่งให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่ารัฐบาลก็ยังไม่ปลดล็อกเนื่องจากว่าเป็นกีฬาที่มีโอกาสจะสัมผัสสารคัดหลั่งมากที่สุด
ก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะกลับมาแข่งอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่การประกบคู่ของเวทีมวยอ้อมน้อยครับในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนแล้วก็ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
แต่ยังไม่มีการประกาศปลดล็อกกีฬามวยจากทางรัฐบาล ก็ยังมีเซียนมวยด้วยนะครับที่เขาพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าน่าจะมีการกลับมาชกได้นะครับ ก็มีการโพสต์ในสื่อสังคมโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ด้วย
ส่วนการประชุมอนุกรรมการแพทย์นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยมีความคิดเห็นว่าไม่ขัดข้องถ้าเกิดวงการมวยจะกลับมาจัดการแข่งขันภายใน สิบห้า มิถุนายนตามแผนของสบคโดยแบ่งการจัดออกเป็นสามระยะก็คือระยะ
แรกครับจัดมวยแบบปิดระยะสองครับให้จำกัดจำนวนคนเข้าชม
แล้วก็ระยะสามให้จัดตามปกติซึ่งระยะแรกนะครับ
เสนอให้ยึดหลักปฏิบัติคือเว้นระยะห่างทางสังคม
มีระยะห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็หมั่นทำความสะอาดสถานที่และจำกัดคนชุมนุม
โดยจะประชุมกับบุคลากรในวงการมวยอีกครั้งต้นเดือนมิถุนายน
เพื่อหามาตรการในการทำงานร่วมกันครับ
หลังจากทั้งคู่นั้นออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะว่าติดโควิด สิบเก้า
ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักจนเป็นข่าวใหญ่
รวมถึงผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยเตชะสาธิตที่ทุ่มเท
แรงกายแรงใจในการรักษาผู้ป่วยจำนวนมากที่ติดเชื้อโควิดในประเทศไทย
เรื่องนี้พลตรวจเอกโกวิทพักดีภูมิประธานสภามวยแห่งเอเชีย
ก็บอกนะครับว่าทั้งสามคนถือเป็นบุคลากรที่เคยรับการยกย่อง
ให้เป็นแบบอย่างของสังคมในการกระตุ้นให้คนไทย
ระหนักถึงการป้องกันโรคระบาดที่เป็นอันตรายต่อชีวิตครับ